ดูเด็กสิบเจ็ดค่ะคุณ ผู้ชมครับ
คนที่ก่อเหตุเป็นพ่อแท้ของน้อง
แล้วทำมาต่อเนื่องห้าปีตั้งแต่น้องอายุสิบสองค่ะ
สิ่งที่ฟังข่าวนี้แล้วช้ำใจมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก
ก็คือแม่แท้ของน้องก็รู้เห็นเป็นใจด้วย
บอกกับลูกเลยนะถ้าเกิดว่าพ่อมีอารมณ์ลูกต้องยอม
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วจริงเหรอคะคุณผู้ชม
ข่าวนี้ก็มีคำถามเลยว่าโอ้ทำแบบนี้กับลูกแท้ได้อย่างไร

เรื่องนี้เนี่ยถูกโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
คนโพสต์ชื่อชะลิดาวัฒนะ

ค่อยไล่เรียงค่อยอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
คือเขาขึ้นต้นโพสต์ว่าขออนุญาตผู้เสียหายแล้วนะคะ
วันนี้ได้เข้าไปช่วยน้องที่ถูกพ่อแท้ข่มขืนตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี

แม่ของน้องรู้เห็นมาตลอดแต่ให้ลูกยอมพ่อ
ถ้าพ่อต้องการอะไรอยากได้อะไรต้องตามใจพ่อ
แล้วน้องเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าพ่อไม่ให้เรียนไม่ให้เจอผู้คน
ถ้าเกิดว่าพ่อไม่อยู่พ่อก็จะขังน้องเอาไว้ตลอด
แต่แม่แท้ไม่ได้ปกป้องลูกเลย
ให้ลูกยอมคนเป็นพ่อถ้าเกิดว่าพ่ออยากมีอะไรด้วย
แล้วก็โพสต์ก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่าแม่ชอบตีน้อง
ตีหนักมากจนไม้กวาดหักตีเหมือนกับเกลียดน้อง

แต่พ่อแม่เอาน้องมาเลี้ยงตอนน้องอายุสิบสองแล้ว
ก็โดนพ่อแท้ขืนใจมาโดยตลอด
ทั้งตบตีตบตีข่มขู่จนน้องทนไม่ไหว
หนีออกมาจากกระท่อมปลายนา
เพื่อไปหาน้องสาวของพ่อก็คือคุณอา
แล้วก็ขอร้องให้คุณอาช่วย
นี่ครับเคสนี้นะฮะในโพสต์ก็บอก
เราจะช่วยเด็กช่วยเคสนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คืออย่างที่บอกบอก
ตอนที่แบบไปช่วยเนี่ยนะมีพ่อตามไปถึงที่บ้านอา
จนตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม

และให้หน่วยงานรัฐมาช่วยเหลือน้องหน่อย
แล้วก็มีการพาน้องไปแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาที่แจ้งก็คือกระทำชำราว
แล้วก็พาน้องไปพบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนพ่อ
ตอนนี้ก็ถูกคุมตัวส่งฝากขังแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนคร

ตำรวจสพอีกพื้นที่ที่รับเรื่อง
เขาก็บอกจะไปยื่นคัดค้านอีกรอบ๒

ก็พยายามที่จะไปประกันตัวสามี
คือพ่อของเด็กออกมาให้ได้ค่ะ

ว่าทำไมลูกถึงไปแจ้งความผู้เป็นพ่อ
น้องโดนขนาดนี้ไม่แจ้งความได้ยังไงคะคุณผู้ชม

อย่างที่บอกว่าน้องโดนย่ำยีแบบนี้มานาน ห้าถึงหก ปี
ไปทั้งกายช้ำไปทั้งใจค่ะ

ก็พยายามที่จะสอบถามเรื่องนี้
สอบถามไปยังตำรวจภูทรเมืองสกลนครนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้จับตัวพ่อ
แล้วก็สอบสวนเด็กวัยสิบเจ็ดปีเบื้องต้นแล้ว
พ่อดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก

ส่วนเรื่องของประเด็นคดีข่มขืนกระทำชำราวเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกุฎบาก
มีการประสานกับตำรวจท้องที่ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงตำรวจหน่อยค่ะ สอบสวนได้ทราบความจากเด็กผู้เสียหายว่าตนเองก็ถูกบิดาได้กระทำตามข้อเท็จจริงนี้จริง ซึ่งในส่วนของ การการทำชำเราอะไรต่างๆในส่วนเกี่ยวกับเพศ ทางภาคส่วนได้ส่งเรื่องไปที่สภ.กุดบากเพื่อสอบสวน ในส่วนของพ่อก็ได้ดำเนินคดีโดยจับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในส่วนเรื่องบุกรุกและก็ทำให้เสียทรัพย์ ตัวถูกควบคุมตามหน้าศาลที่
คือตอนนี้ก็มีหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลเด็ก
แต่อย่างหนึ่งพ่อน้อง ขู่อาฆาตน้อง ครับ
บอกว่าถ้าเกิดกูออกมาได้กูจะฆ่าให้หมดทุกคนแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วทีนี้เขาก็ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยของเด็ก
ตอนนี้น้องเองก็ได้รับการดูแล
เอาน้องไปส่งโรงพยาบาลไปตรวจร่างกายแล้ว
ยังมีอาการเกร็งยังภาวะอยู่
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเด็กคอยดูแลน้องอยู่
ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจกันไปยาวเลยนะครับ